วัดราช ใช่ค่ะวัดราชบุรณะ วัดราชบุรณะ
ชาวบ้านเขาไปลอดเรือโบราณสมัยรัชกาลที่ห้า
เขาบอกว่าบนบานสารเก่าเอาไว้ว่าให้ขายที่ดินได้
แล้วสำเร็จสมหวังดังปรารถนาก็เลยต้องกลับมาที่นี่
คุณคะเขาไปบนบอกว่าให้ขายที่ดินราคาเก้าสิบห้าล้านบาท
แล้วสำเร็จนะคะมา
มาที่วัดราชกันหน่อยนะคะวัดราชบุรณะตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิศนุโลก
วัดเก่าแก่ของจังหวัดค่ะ
มีนักท่องเที่ยวไปชมไปศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เยอะมาก
จากตรงภาพจิตกรรมฝาผนังในวิหารหลวงพ่อทองคำหลวงพ่อทองดำ

แล้วก็มากราบไห้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดกันเยอะมากเช่นกัน

คุณเคยไปเรียนรู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่ฝาผนังวิหารหลวงพ่อทองดำบ้างไหม
จุดตรงนั้นผมไม่เคยไปเรียนรู้จริงแต่ไปส่วนใหญ่แล้วผมจะไปขอ
ไปขอไปขอพรหลวงพ่อ

นี่แหละมีโอกาสนะอยากจะให้ลองไปดู
เพราะว่าแต่ละวัดเขาก็จะมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์สอดแทรกอยู่นะคะ
และมีครอบครัวหนึ่งเดินทางมาจากกรุงเทพเขาบอกว่า
เห็นข่าวนักท่องเที่ยวมาลอดเรือรับเสด็จรัชกาลที่ห้า
ที่อยู่ในสาลานาวาเสด็จน่านนาธีค่ะ
ก็ลองมาลอดเรือเพื่อมาขอพรให้ค้าขายที่ดินแปลงหนึ่ง
เขาตั้งราคาไว้เก้าสิบห้าล้านบาท
แพงนั้นน่ะ ปรากฏว่ากลับไปขายได้นะคะ
ขายได้ตามที่หวังที่ตั้งใจไว้
ทีนี้ใครมาที่นี่
เราก็แนะนำว่าให้นำทูบเทียนและดอกไม้
กราบไหว้พระพุทธรูปที่บริเวณหน้าวิหารก่อน
ต่อด้วยเข้าไปกราบไหว้สักการะขอพรหลวงพ่อทองดำ
แล้วก็เข้าไปหานี่อย่างที่คุณชนะบอก
ท่านเจ้าอาวาสพระครูสิทธิธรรมพิวัฒน์นะคะ
ท่านเจ้าอาวาสเนี่ยเขาจะปะพรมน้ำมนต์ให้เสริมสิริมงคล
และท่านก็จะเขียนคาถาแบบเหมือนเขียนยัน
เป็นแบบคาถาเมตตาอะไรอย่างนี้เขาเรียกว่าณมะมนตะวาสมเด็จพระนางพญาองค์ใหญ่
ลงคาถาที่มือนะคะแล้วก็มอบเนี่ยเป็นยันเป็นอะไรต่างให้แบบนี้
แล้วก็มีการอวยพรให้ประสบความสำเร็จสมหวังตามที่ปรารถนาไว้แบบนี้
ลงฝ่ามือเงินฝ่ามือทองอย่างนี้นะส่วนเรื่องของการลอดใต้ท้องเรือ
จะทำการลอดใต้ท้องเรือทั้งหมดสามรอบหรือเก้ารอบหรือห้ารอบได้หมดเลย โอ้นี่อย่าง
รอบห้ารอบเก้ารอบได้ตามแต่กำลังตัวเองจะไหวและกำลังศรัทธา
และให้อธิษฐานก่อนแล้วเริ่มล่อจากท้ายเรือ ไปทางหัวเรือนะคะ อืม
แบบนี้นะคะ คือไม่ได้ลอดตามขวางนะลอดตามยาว ต้องค่อยนะ
ลอดจากท้ายมาหัวแบบนี้นะคะและสำหรับคนที่มากราบไหว้กราบสักการะลอดท้องเรือแล้วเนี่ย
เขามักจะขอพรในเรื่องของการเดินทาง อย่างนี้ลอดอย่างนี้เห็นไหมคะทางยาวเหมือนคานลอดใต้เลย
ก็อารมณ์เหมือนว่าล่องเรือเดินทาง ไปใน วิถี ของการใช้ชีวิตไง ใช่ ให้เรื่องการเดินทางปลอดภัยค่ะ
แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานการค้าขายที่ดงที่ดินขายบ้านขายอะไรก็ว่ากันไป
พอประสบความสำเร็จแล้วก็จะนำดอกกุหลาบมาถวายแก้บน
หรือไม่บางคนก็จะซื้อเป็นพวงมาลัยเลยเอามาถวายคล้องที่หัวเรือแบบนี้

เสียดายเหมือนกันครั้งที่แล้วเวลาน้อย
ก็เลยไม่ได้ไปไปแค่วัดใหญ่
กับวัดนางพญาแต่วัดราชไม่ได้แวะเข้าไปจริง
มีโอกาสกลับไปอะลองไปดูนะที่นี่นะ

แล้วที่เมื่อกี้ท่านได้พูดถึงองค์สมเด็จนางพญานี่
นี่คือนางพญาที่ใหญ่มากนะ
วันนั้นที่ที่เราเล่าข่าวกันไปแหละ

มีโอกาสแวะไปพิศนุโลกก็ไปสักการะได้นะคะ